ของผมฮะขนมปังพร้อมทานจากโรตัสเจ๊

โดนัทไส้ปูอัด ราคา ไม่แพง โอ้ยปูนักเลง

เข้าไปดูข้างในก่อน เดี๋ยวก่อนสิ นี่แหละเน้น อันเนี้ยราคาถูกที่สุด

อันนี้ถูกสุด ผมถูกกว่า คุณจูนปกติ

ไหมคะ นานๆทานที ก็นานๆทานทีค่ะ ขนมปัง

ไม่ต้องไปเสียเงินเสริมดั้งกินแล้วจมูกโด่ง

ไปทำปฏิกิริยาในเอนไซม์ในน้ำลาย

ไปเลยพอได้แล้วไปเลย ได้แล้วไปเลย
ตัวอันเนี้ยเคยเคยทาน อ่า

อันนี้เหมือน มันน่าจะถูกที่สุดแต่เพราะ

โดนัทเคลือบน้ำตาลที่คุณจูนไม่ได้เลือก
ราคาตั้งต้นอยู่ที่

และขนมปังชีสติ๊กค่ะที่คุณจูนไม่ได้เลือก

อะไรที่เป็นชีสเนี่ยโอ้โหคือเป็นของโปรดมาก
แต่ชิ้นนี้คุณจูนก็ไม่ได้เลือกเหมือนกันมาดูราคากันนะคะ
ต้องอยู่ที่สิบแปดบาท
เอาล่ะ ตอนนี้สิบแปดบาทเป็นราคาที่ต่ำที่สุด
ขนมปังโดนัทไส้ปูอัดที่คุณจูนเลือกจะต้องถูกกว่าสิบแปดบาท

เก่งมากเลยผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะ
รับราคา สองพัน บาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะคุณจูนค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ นี่คือน้ำต้มผสมน้ำองุ่นนะฮะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ราคา
แพงอย่างที่คุณคิดครับ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมะม่วง น้ำมะม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของผม น้ำส้มแมนดารินครับผมผสมเนื้อส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เรียกได้
ดอะ ฮะเนื้อส้มหมดก็เอาเนื้อหมูอ่า เนื้อ มันไม่ ถามไปนี่เออ อันนี้ถูก กว่า อัน นี้ ถูกที่สุดอัน นี้ถูกที่สุด น้ำมะม่วง ถูก ของ ผมถูกกว่า ผมถูกกว่านี่คือ คำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะคุณจูนค่ะน้ำจากชบา
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมะม่วง

เปอร์เซ็นต์ของผลไม้ที่อยู่ข้างใน ใช่ให้แน่นๆเลย โอ้นี่ถือว่านี่ข้อมูลเต็มแล้วนะเนี่ยนะต่างกันที่ผลไม้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของผลไม้ ค่ะ ถ้าเป็นจูนคิดว่า

เป็น น้ำส้ม ถูกที่สุดค่ะ เลือกเลยไหมคะ เลือกเลยค่ะงั้น เลือกเลยค่ะ
จะเฉลยอันของคุณจูนี่แหละค่ะน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมเนื้อส้มด้วยนะคะจากชบา
จูนเลือกขวดนี้เป็นราคาตั้งต้นและราคาอยู่ที่ เป๊กจะเฉลยที่น้ำมะม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์

และราคาอยู่ที่ หกสิบห้า โอ้ อันนี้ไม่ร้อยเปอร์

เลยอะน้ำแอปเปิ้ลผสม
น้ำส้มค่ะเป็นน้ำที่ถูกที่สุด

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะ

เป็นเวเฟอร์สอดไส้ครีมรสสตอเบอรี่

ก็รู้สึกว่าไอ้สตอเบอรี่
อันที่สามค่ะเป็นเวเฟอร์ช็อกโกแลตค่ะ
สอดไส้ครีมช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตค่ะ

คุณว่าอะไรถูกที่สุดตั้งใจดูให้ดีนะคะ
เพราะนี่คือคำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ
เวเฟอร์ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคุณจูน

ทำไมเธอมีชาสตรอเบอรี่อะจูน?

วันหนึ่งกินสตรอเบอรี่เยอะไหม

เอ้ยนี่ไงเห็นไหมเป็นกระเทยหรือเป็นกระโถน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
งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกนี้เลยค่ะเป็นราคาตั้งต้น

ตีว่าไงสตรอเบอรี่แพงกว่าสิบบาทหรือเปล่า
แต่ว่าสตรอเบอรี่แพงกว่า

ดูซิว่าจะแพงกว่าหรือเปล่าถ้าถูกกว่า

โอเค และราคาอยู่ที่ รีบ เฉลย ก่อนก่อนที่จะ

ครีมช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตอีกทีนึงอะนะ

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่าแพง กว่า โอ้โห แพงกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ตอนนี้คุณจูนสะสมแล้ว แปดพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

นี่อยากเป็นลูกเขยเจ้าของทุเรียนเหรอ?

ถึงว่าดิอันนี้หนามทุเรียนทิ่มหน้ามาเหรอ

โอ้ความรักที่ผม มีให้คุณ
ดังกระสุนปืนใหญ่

โอ้ความรักยิงออกไป

ดังๆว่ารักจังรักจริง

เอ่ย

แต่ว่ามานัดแฟนไว้

ก็เผื่อจะให้แฟนซื้อของซื้ออะไรร้านนี้

ครับ อ๋อ อ๋อ ก็ได้

เขาไม่คนไม่ใช่คนเที่ยวครับ อ้าว

เพราะเดี๋ยวนี้สมัครใหม่มันต้องเสียตังค์พี่
ตังอะไร ใช่ที่ปากทางเขาเขียน
ไว้ เปิดเฟสใหม่ล้านเก้าใช่ไหม ครับผม ครับ ไม่ให้น้องมันเล่นนะ
ไหนไหนไหนให้พังไปด้วยกันเนี่ย
นี่คนหรือว่ากล้วยล่ะเนี่ย

ขอเวลาไปคิดมุกใหม่มาแข่งแป๊บนึง
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ